สำหรับภาพรวมนะครับเราก็ยังจะยืนยันในความเข้มข้นแล้วก็ความเข้มแข็งของการอภิปรายหาหลักฐานหาเหตุผลมาอภิปรายตามยติที่ได้ขอไว้
ถึงแม้ว่าจะเข้มข้นแล้วก็เข้มแข็งแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะอภิปรายอย่างมี วุฒิภาวะ ยึดตามญัตติ ยึดตามข้อบังคับยึดตามรัฐธรรมนูญในการอภิปราย
ก็ได้ให้กำลังใจผู้ที่ได้อภิปรายไปแล้วแล้วก็ผู้ที่กำลังจะอภิปราย ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
ว่าทางพรรคก็ยังจะยืนยันที่จะให้กำลังใจ แล้วก็ขอให้มีสมาธิ ขออย่าให้หวั่นไหว อย่าให้หลงกลของการในการที่จะมีการประท้วงหรือการเสียดสี
อย่างคุณวิโรธเนี่ยพอโดนยั่วโมโหไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนตัวหรือว่าในเรื่องของการกล่าวหาในระหว่างอภิปรายเนี่ย
ก็จะเห็นได้ว่าสสวิโรธไม่ได้โต้ตอบทางด้านเรื่องพวกนั้นเลย
ก็ยังจะยึดอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติ

เรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเป็นต้น
ในอีกมุมนึงเนี่ยนอกจากจะ
ท่านนายกอาจจะตอบไม่ค่อยตรงคำถาม

ในวันแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทุจริต

ไปช่วยพวกพ้องของตนเอง
เมื่อวานก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารล้มเหลว

ส่วนวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ
เรียกว่าทุจริตเชิงนโยบาย
ก็คือการใช้อำนาจของรัฐ

หรือว่าเอื้อพวกพ้องของตนเอง
จนทำให้ประเทศชาติเสียหาย

ก็อยากจะขอให้ทุกท่านได้ติดตามดู

เมื่อมีคำถามออกไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสอมรัฐคุณเจี๊ยบนะ
เรื่องภาษี

ท่านนายกก็ไม่ได้ตอบโดยตรงนะครับ

ที่บอกว่าสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นนายกต่อได้หรือไม่
เราพูดเรื่องว่าสารรัฐธรรมนุนเนี่ย
แล้วมันยังไม่มีการวินิจฉัยเรื่องค่าภาษีไฟฟ้าค่าน้ำ
แล้วก็ค่ารับผลประโยชน์เกิน สามพัน
ปรากฏว่าพอถามไปไม่มีการตอบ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

ซึ่งก็คือท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านเห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้หรือไม่
เมื่อสอสอฝ่ายค้านทำหน้าที่ตามกลไกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตั้งคำถามถ้าท่านไม่ผิดท่านก็ตอบ
ตอบไม่ได้ในสภาท่านก็ตอบทีหลัง
แต่จะให้ใช้พรบคอมมาตรา สิบสี่ มาปิดปากสสฝ่ายค้าน
อันนี้เนี่ยผมต้องถามว่าท่านได้มอบอำนาจไปหรือเปล่า

ผมคิดว่ามันไม่สง่างามสำหรับ ชาย ชาติทหาร

สุภาพสตรีที่เขาทำหน้าที่ของเขา

แล้วก็ตั้งใจทำงานสู้เต็มที่ทุกเรื่อง
อย่างที่ได้เรียนไปว่าสอสอทุกคนในพักของก้าวไกลไม่ต้องเป็นห่วง
หัวหน้าพักยังยืนอยู่ตรงนี้ทีมกฎหมายยังยืนอยู่ตรงนี้
ถ้าได้เห็นคำร้องอ่านชัดเจนว่าเป็นการร้องทุกข์
เป็นการกล่าวโทษด้วยใคร
ทีมกฎหมายพร้อมที่จะใช้กฎหมายต่อสู้กลับไปทันทีครับ
ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนะครับตามยติที่ได้เขียนเอาไว้
ขอให้ประชาชนได้รู้เลยว่านี่คือเกมทางการเมืองแบบเก่าที่จะใช้ทำลายสมาธิของผู้ที่อภิปรายที่ทำหน้าที่แทนประชาชนที่ตั้งคำถาม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคอรัปชั่น

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณของแผ่นดินยุโยงปลูกปั่น

ในช่วงที่ประเทศต้องการความสามัคคีมากที่สุด
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนติดตาม

พรรคได้ทำการให้คะแนนพวกเรา

ซบุ๊กไปเลยว่าหลังจากที่ฟังหลักฐานแล้วเนี่ยท่าน

ว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปกองทัพ
ท่านไม่เห็นด้วยกับการลดการทุจริตท่านไม่เห็นด้วยกับสิทธิมนุษยชนในค่ายทหาร
ก็ให้มันรู้ไปว่าประเทศจะเป็นแบบนี้ก็เรียกร้องไปทางประชาชน
เวลาจะพูดอะไรก็ต้องตามยติที่ได้เขียนไว้ตามที่ท่านสมพงษ์ผู้นำฝ่ายค้านได้อ่านไปแล้ว
จากนั้นก็ยังต้องตามข้อบังคับคือถ้ามีความจำเป็นก็ต้องพูดถึงนายก
และถ้าเกิดเป็นความผิดของนายกกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็ค่อยพูดในนามที่นายกเป็นประธานอยู่แล้ว
มีวุฒิภาวะตลอดด้วยเหตุด้วยผลตลอด
และสิ่งที่สำคัญก็คือว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
ที่จะควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
ก็ท่านนายกแถลงนโยบายไว้ สิบสอง ข้อ ท่านแถลงไว้ว่าอะไรท่านก็รู้
สื่อมวลชนก็รู้ว่าพูดว่าอะไรผมก็ต้องมีหน้าที่ควบคุมตาม

สอง ข้อ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นข้อบังคับ

ไม่ว่าจะในแง่ของคนที่มีวุฒิภาวะที่จะมาเป็นผู้แทนราษฎรได้

แต่ว่าไม่ใช่ว่าตนกกลัว
ที่จะทำให้เราทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่

อันนี้ต้องให้ประชาชนเป็นคนให้คะแนนครับหัวหน้าพรรคเป็น

พูดได้ว่าเกินความคาดหวังของของหัวหน้า

ทำงานกันมาตลอดในการเก็บหาข้อมูล

และได้เจอการประท้วง

เรื่องอะไรมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันในสภาเลย

ได้อย่างมีวุฒิภาวะไม่ได้หลงกล

หรือว่าเรื่องคุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง
ยังคิดว่าท่านทำหน้าที่ได้ดีอยู่
เกินความคาดหมายของหัวหน้าครับ

ไม่ได้อภิปรายสถาบันนะครับอธิบาย

ในเรื่องเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติ

ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรง
เป็นประมุขต้องพูดให้ชัดนะครับ แล้วแล้วเกิดมีคนที่มอนิเตอร์อยู่ข้างนอกคอยจับจ้องที่จะ ฟ้องร้อง แล้วก็หยิบเอาเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็น พูดตรงๆก็คือว่าเขา
จะฟ้องร้องก็ยังเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ก็ยังต้องถามไปว่าที่เสียหายเนี่ยเสียหายเพราะอะไรแล้วก็ทีม

ว่าวิธีที่เราใช้วิธีพูดที่จาเนี่ย
เป็นเหตุเป็นผลเป็นวุฒิภาวะแล้วก็ไม่ได้ทำให้ให้
มีสถาบันใดเสื่อมเสียแน่นอนครับ
ขอให้เชื่อขอให้เชื่อในวุฒิภาวะในการอภิปราย
แล้วก็ในการพูดเรายังเป็นพักการเมือง
เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแน่นอน